ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยนะกลุ่มคลัสเตอร์ที่น่าเป็นห่วง
คือโรงงานแคลคอมที่เพชรชบุรีคุณผู้ชม

แล้วก็ไปเจออีกหนึ่งคลัสเตอร์คือโรงงานรองเท้าครับคุณผู้ชม

เมื่อวานเนี่ยเอาเฉพาะที่โรงงานแคลคอมก่อนเจออีกเจ็ดร้อย
ทำให้ตอนนี้สะสมเฉพาะโรงงานนี้ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย
เป็นแรงงานชาวไทย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราย แรงงานต่างด้าว สองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
แล้วแนวโน้มมันไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนยังจะเพิ่มขึ้นอีก
เพชรบุรีนี่น้องกรุงเทพเลยนะคะตัวเลขเนี่ยบางวันแซงกรุงเทพด้วย
คือส่วนใหญ่เขาเป็นกลุ่มแรงงานต่างด้าวเนอะที่ทำงานในโรงงานต่าง
ทำให้ทางผู้ว่าเพชรบุรีครับคุณพักขพงศ์ธวิพัฒน์นะฮะ
ก็ต้องเที่ยงคืนที่ผ่านมาต้องประกาศล็อกดาวน์พื้นที่รอยต่อหกตำบล
อำเภอเขาย้อยคือตำบลห้วยโรงตำบลหนองชุมพลเหนือตำบลหนองชุมพล
ตำบลสะพังตำบลบางเข็มแล้วก็ตำบลเขาย้อย
เป็นเวลาสิบสี่วันตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา
ห้ามประชาชนเข้าออกพื้นที่เว้นแต่ผู้ที่ได้รับการยกเว้น
หรือมีเหตุจำเป็นหรือคนที่ต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ในการดูแลคนที่ติดโควิดสิบเก้าหรืออำนวยการต่าง
รวมทั้งขอความร่วมมือประชาชนชะลอมหรือว่างดการออกนอกเคหาสถาน
ตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น
แล้วถ้าเกิดออกมาคุณต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา
ถ้าเกิดออกนอกเคหสถานนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งของผู้ว่าเพชรชบุรี
นอกจากแคลคอมแล้วยังมีคลัสเตอร์ใหม่คือโรงงานในอำเภอเขาย้อย
ก็คือโรงงานรองเท้าล่าสุดพบผู้ติดเชื้อแล้วยี่สิบเอ็ดราย
กำลังสอบสวนโรคกันอยู่ครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเขาย้อยเร่งไปคัดกรอง
แน่นอนนะฮะในโรงงานมันไม่ได้มีคนแค่สิบยี่สิบคนมันต้องมีมากกว่านี้
แล้วไม่รู้ว่าคนในโรงงานนี้จะติดมากกว่ายี่สิบเอ็ดคนหรือเปล่า
ตอนนี้กำลังคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในสี่ตำบลคือทั้งเขาย้อยหนองชุมพลหนองชุมพลเหนือ
แล้วก็ตำบลห้วยโรงนะฮะแล้วก็เปิดโรงพยาบาลสนามในโรงงานแล้ว
ในพื้นที่ตำบลหนองชุมพลรองรับผู้ติดเชื้อในโรงงานรองเท้า
น่าจะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้อันนี้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี

จะดูพาดหัวไทยรัฐกันสักหน่อยไหมล่ะ
ก็ตอนนี้มันขยายไปเรื่อยแล้วนะ สำหรับเรื่องของแรงงานตามโรงงานนะครับ ใช่
โดยเฉพาะแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน ครับ